เตรียมตัวเตรียมใจฟังข่าวนี้ค่ะขนมเทียนแล้วไงขนมเทียนก็ถือว่าเป็นอีกขนมหนึ่งที่ไหว้เจ้าขนมมงคลขนมมงคลถูกต้องเลยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปสั่งซื้อขนมเทียนเอามาไหว้เจ้าแล้วก็ลาลาเสร็จปุ๊บเพื่อความเป็นสิริมงคลเอามากินใช่ไหมชิ้นแรกอร่อยดีชิ้นสองอร่อยจังชิ้นที่สามอ้วกแทบพุ่งค่ะคุณผู้ชม
หวานเตรียม standby เลยจ้า
เจ้ากูจะท้องเสียไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วนั่นกูก็กินไปแล้ว

ตอนแรกเออนึกในใจเดี๋ยวนะ
มันเหมือนแบบไปขอโชค จากเจ้า แม่ตะเคียนหรือเปล่า นั่นกูก็กิน ไปแล้

ทาถูอันนี้ขนมเทียนขนมมงคล

ไม่ต้องโรยนี่มันคือเชื้อราเอาตรงกันแบบนี้

นี่คือเชื้อราที่อยู่ในขนมเทียน

ไม่เหมือนขนมเข็งนะ ขนมเทียนมีไส้ กินไปแล้วหน่อย นึง

มีเชื้อราอ๋อมันมีมันมีถั่วไหมพี่

เป็นไปได้ไหมเชื้อราที่มันมาจากถั่วอะไรแบบนี้นะคะ
โอ้โหอันนี้ชัดไหมรูปนี้ชัดไหม

ขึ้นราเชยขี้แตกแน่เลย

โลร้อยสี่สิบนี่ถือว่าแพงไหมคะ?
ราคาเป็นยังไงผมก็ไม่เคยซื้อซะด้วย

แต่เธอบอกว่าโล๑ สี่ สิบขาย ได้ไง จ้ากู จะท้องเสียไหม

คือไอ้๑๔๐คงซื้อได้แต่อย่ามีลา ใช่

เจ้าของคลิปบอกว่าเล่าแบบนี้
ไปซื้อขนมเทียนรวมไส้มาหนึ่งกิโลกรัมราคา
ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จากตลาดที่ ตำบล ปลวกแดง ระยอง แล้ว นั่นกูก็กินไปแล้

พอไหว้เสร็จปุ๊บลาจะเอามากิน
ชิ้นหนึ่งอร่อยดีชิ้นสองอร่อยจัง
โอ้โหชิ้นสามแกะขึ้นมาพังงะเลยจ้ะไม่กล้า
แม้แต่เอามาใกล้กับริมฝีปากเลยนะคะ

ก็เลยถ่ายคลิปไว้ไว้เป็นอุทาหรณ์
คนที่จะขายเนี่ยท่านก็ต้องดูดีด้วยนะคะ
ส่วนคนที่จะทานเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
ขนมเทียนแบบนี้เก็บไว้นานหรือยัง
ก่อนจะเอาเข้าปากก็เช็คก็ดูดีนะคะ
เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ